น้องหมาคราวนี้ไม่ได้ขาลอยออกมากับคู่ขาอย่างน้องแมว

บางบ้านเนี่ยเข้ากันได้บางบ้านเข้ากันไม่ได้นะครับ
ไปดูคู่นี้ดีกว่านะคะว่ามันเนี่ยอยู่กันแบบสงบศึกกันได้ยังไง

นั่งตัวชิดติดกันหัวแทบจะ

เหตุมันเป็นเพราะว่าอากาศหนาวเออ
ล้กันเพิ่มความอบอุ่นซะหน่อย
คุณลืมบรรยากาศหมาแมววิ่งไล่จับกันได้เลย ใช่ไหม
เป็นภาพที่เรียกว่าสมารณชันกันได้ภายในบ้าน
สงบศึกกันก่อนแล้วกันอากาศมันหนาว
แบบนี้ขออยู่ใกล้ให้ไออุ่นมันปะทะใส่กัน
พออากาศปกติค่อยมาว่ากันใหม่
ค่ะก็อีกภาพหนึ่งที่มาฝากกันน่ารัก
แต่ดิฉันเชื่อนะว่าบ้านไหนที่เลี้ยงหมากับแมวไว้ด้วยกันตั้งแต่เล็ก
ยังไงมันก็คุ้นกันสนิทกันรักกันนะคะ
ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันหรอกนะคะก็น่ารักดีนะ
บ้านดิฉันนี่แมวตบหมาด้วยนะ

แต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกัน